เป็นควายเผือกที่รู้ซึ้งนะครับ
บุญคุณพระที่ว่าถ่ายชีวิตหนีตายจากโรงเชือด
ตอนเช้าก็เดินตามพระออกบินทบาท
ตกเย็นขึ้นสาราฟังพระธรรมวัดเลยทีเดียวนะครับ
นี่เจ้าบุญคำนำโชคนะครับ
เป็นควายเผือกที่พระมหาสุธิศสุนทรโรเจ้าวาดวัดวังอ้อ

นอนเอาขาพาดพระด้วย

เป็นพระอยู่ที่วัดวังอ้ออำเภอฟักท่านะครับ

ได้ถ่ายชีวิตและนำมาเลี้ยงไว้ที่วัด
เจ้าวาดเล่าว่าเจ้าบุญคำนำโชคอายุหนึ่งปีกว่าแล้ว

มาส่งโรงเชือดที่อำเภอฟากท่า
เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ควายตัวอื่นและแม่ของมันถูกเชื่อดไปหมดแล้วนะครับ
แต่เจ้าบุญค้ำนำโชคได้หลุดวิ่งหนีออกมา

ชาวบ้านจับตัวไว้แล้วก็สุดท้ายก็วิ่งมานะครับ
พระก็เลยไปถ่ายมาในราคาที่ แปดพัน บาท

เจ้าบุญคำนำโชคมาถึงวัดก็เดินวนรอบโบสถ์สามโบสถ์
แบบว่าที่ไม่มีใครจุงไปแต่อย่างใดนะครับ
เจ้าอาวาสก็เล่าว่าเจ้าบุญคำนำโชคนะครับ
ช่วง สองสาม วันแรกร้องหาแม่ตลอดเวลา
แต่ต่อมาก็คลอเคลียร์อ้อนเจ้าอาวาสแทนเป็นควายเชื่องนิสัยดี

และชื่อบุญคำนำโชคก็มาจากการประกวดตั้งชื่อให้นะครับ

นั่งแบบนี้แหละอยู่ในสาราการเปลี่ยน

บุญคำนำโชคก็จะมารอที่สาราการเปลี่ยน

ระหว่างพระสวดมนต์เจ้าบุญคำนำโชคก็จะยืนนิ่ง

ไม่สร้างความเดือดร้อนให้พระหรือญาติโยม
ก่อนขึ้นสาราก็ขับถ่ายเรียบร้อย

ปรกเสร็จแล้วก็นอนฟังพระสวด ใช่
ในช่วงเช้ามืดประมาณตีสี่พระเคาะระคัง

บุญคำนำโชคก็ลุกขึ้นตามพระออกบินทบาทด้วยทุกวัน

เพราะว่าตีสี่ที่ผ่านมาเนี่ยเตะแล้ว